รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองกระแสคือดีมาก
แล้วบอกเลยว่าหลังมงลงเนี่ยปังจริง

ก่อนจะไปเช็คหัวใจน้องอิงฟ้าขอเมาส์ก่อนเลย
ตอนนี้เธอเป็นนางงามที่ฮอตจริงคุณผู้ชม
นอกจากจะเดินสายร้องเล่นโชว์หมอลำกับวงระเบียบวัฒนศิลป์ไปแล้ว
งานพรีเซนเตอร์พี่แจ๊คงานรีวิวอย่างนี้

ออกรายการดังรายวันไปมากกว่า สามสี่ ที่ด้วยซ้ำ
แล้วเห็นบอสนวัฒน์นะฮะบอกว่าไม่ให้เรียกอิงฟ้ามหานครนะ

หลายคนบอกว่าจะต้องเป็นนุ่มหล่อขนาดไหน
ถึงจะได้ครองหัวใจน้องอิงฟ้าได้
หรือเป็นกลุ่มหลากหลายทางเพศนั่นเอง
ฟ้าเปิดใจว่าความรักของเธอไม่มีจำกัดเพศค่ะ
พร้อมที่จะเรียนรู้ความรักดี

เคยผ่านประสบการณ์ความรักมาแล้วหลายรูปแบบ
ทำให้ทุกวันนี้ก็เลยไม่มีสเปคที่ตายตัวนั่นเองค่ะ

หลายคนตั้งเป็นด้อมอิงฟ้าขึ้นมา

รู้สึกว่าพูดง่ายภาษาบ้าน

สาวรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เพียบเลย
แล้วก็มีความจิ้นกับเพื่อนนางงามด้วยกันอีกคนด้วยอิงฟ้าชาลอตไง

เพราะว่าบุคลิกเจ้าตัวเนี่ยดูเป็นสาวเท่มาสแมนถึงจะดูเซ็กซี่ก็จริง

มันคือเสน่ห์แบบเท่แบบฉบับของผู้หญิงยุคใหม่
ที่แบบมองตาก็รู้ใจว่าคิดอะไรอยู่เดี๋ยวไปดูอิงฟ้ากัน

คือจริงถ้าติดตามหนูมานานก็จะรู้ว่าเราเปิดมานานแล้วแหละ
แต่ว่าณตอนนั้นเสียงเรามันก็ไม่ได้ดังไง

จริงหนูมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ

ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนคืออย่าไปจำกัดอย่าไปจำกัดความเรื่องของความรัก

คนทุกคนมีสิทธิความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน
ใช่เพราะความรักมันก็เป็นสิ่งสวยงามเสมอหนูไม่มีสเป

ไม่รู้ว่าตัวเองชอบคนขาวหรือคนอะไรอย่างนี้
ชอบคนมีเสน่ห์

ไหนก็ได้รักกันได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
ค่ะแต่ไม่ว่าจะว่าเพศไหนก็ตามแต่นะคะ

สุขภาพใจเรามาโอ้โหทุกอย่างประกอบกัน